คุณผู้ชมคะไปดูประเด็นนี้กันต่อเลย
เป็นประเด็นดราม่าต่อเนื่องแล้วก็แรงไม่หยุดจริง
กรณีคลินิกเสริมความงามของพิมลี่พาย
ที่มีหมอปลอมเข้ามาสมัครภายในคลินิก

แล้วก็ตามหาตัวหมอปลอมคนนี้กันไปเรียบร้อยแล้ว

แต่ว่ามีประเด็นล่าสุดดราม่าออกมาอีกนะคะ
กรณีโปรโมชั่นเสริมความงาม
ดูเหมือนว่าจะถูกเกินไปหรือเปล่าถูกเกินจริงหรือไม่
นะคะ คุณหมอของขวัญเจ้าของคลินิกเสริมความงาม
หลายสาขาเนี่ยออกมาพูดถึงพิมพ์ลี่พายว่า

จะมีการตอบโต้ว่าอย่างไรดูพร้อมกันค่ะ

คะอีหมอของขวัญจะมาบอกว่ากูขายไม่ได้เป็นตำรวจเหรอ
อะ ลัดคิวเข้ามาให้ความรู้ได้เลยค่ะ
เป็นเป็นการไลฟ์เมื่อเมื่อคืน นะคะสึกว่า

แต่ก็เปิดประตูพร้อมเรียนรู้ในสิ่ง ที่ตัวเองไม่ถนัดนะ คะ ก็พูดแรงไปว

หมอ ของขวัญแพทย์ หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์หรือว่าหมอเคสทุกอย่างไม่ได้ ขายได้
เจ้าของคลินิกเสริมความงามชื่อดังหลายสาขานะคะ
ในห้างดังที่มีการไลฟ์แล้วก็โพสต์ทวิตเตอร์ถึงพิมรี่พาย
โดยบอกว่าการที่พิมพ์ริพายขายโบท็อกฟิลเลอร์
แถมฉีดแฟทในราคา ห้าพัน บาท
ถ้าเป็นของแท้ของจริงเนี่ยขอเหมาหมดเลย

แล้วก็เตือนว่าพิมพ์รีพายจะขายทุกอย่างไม่ได้
ซึ่งพิมพ์ริพายก็ตอบกลับในประเด็นนี้นะคะอย่างที่ได้ยินกันไป
แล้วก็มีการยกมือไหว้น้อมรับคำติ
รับว่าตัวเองไม่ได้รู้ทุกอย่าง
แล้วก็พร้อมให้ คุณหมอของ ขวัญมาช่วยแนะนำ ความ รู้ด้วย นะคะ ก็ หนูทำไม่ สวยแบบมาแนะนำ เลยไม่ต้อง ไปบอก
ล่าสุดมีการโทรศัพท์ติดต่อพูดคุยกับหมอของขวัญแล้ว
เดี๋ยวเขาจะมีการนัดพูดคุยกัน
เอาเป็นว่าหลังจากนี้เขาจะนัดทานข้าวกัน
จะมีการพูดคุยกันก็อาจจะจบดราม่างานนี้ไม่มีโกรธกัน
เดี๋ยวรอดู แต่เมื่อคืนพิมพิพายเขาไลฟ์ไปเขา
มีช่วงหนึ่งเขาร้องไห้ไปไลฟ์ขายของไป
คือ คือ งานก็ต้องทำเพราะวางไทม์ไลน์เรื่องของการขายของ ปีใหม่ไปแล้ว คุณหมอของขวัญ ก็ ก็พูดแรงไป
แต่ว่ามันมีประเด็นในใจคือ คุณหมอที่เขาเป็นผู้เสียหาย ว่าพิมรี่พายเนี่ยจะขายทุกอย่างไม่ได้
เขาก็ไม่สบายใจเพราะว่าตอนพิมพิพาย ไลฟ์ ชี้แจง เนี่ยขายได้ แต่ ว่าไม่รู้ทุ
มีการเอารูปประวัติบัตรประชาชนของคุณหมอตัวจริงมาขึ้น
แล้ว มีคนก็พยายามที่จะไปตามหาครอบครัวเขาเนี่ยนะจ๊ะของขวัญ
แล้วบางคนเข้าใจว่าคุณหมอตัวจริงกลายเป็นหมอปลอมอะไรแบบนี้

พิมพ์ริพายก็เลยเครียดแล้วเมื่อวานก็ขายของไป

ที่ที่ทำให้คุณหมอตัวจริงเขามีผลกระทบไปด้วย
มีบางช่วงบางตอนที่ออกมามาบอกด้วยเหมือนกัน
พยายามติดต่อคุณหมอตัวจริงไปแล้ว

ก็รอการตอบรับจากคุณหมอท่านนั้นเนี่ยกลับมา ด้วยเหมือน กัน ใช่ ใช่ ใช่
ทีนี้พิมพิพายก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดการนะ
คนที่ทำให้มันเกิดเรื่องวุ่นวายทั้งหมดแบบนี้

เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะอย่าเข้าใจผิดกันนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอฟังแล้วก็รอติดตามตัวการกันต่อไป